เอาล่ะในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่นี่เลย
หมูไก่อบโอ่งเอาหมุดมาเดี๋ยวผมไปปักเอง ไปไป
เอาล่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือกันนะไปดูกันครับว่า
เจ้าไก่หมูอบโอ่งเนี่ยนะครับทำไมมันถึงได้ฮิตฮอตขนาดนี้
แล้วแถมร้านนี้เขาบอกว่าเตรียมที่จะขายเฟรนชายแล้วด้วย ว้าว
หอมนุ่มอร่อยฟิน ฟินเวอร์ ชอบตรงนี้ล่ะ
ใบเบอร์เริ่มเลยนะครับหน้าตาของร้านหมูไก่อบโอ่งของนายชวาน
ศรีประอายุ สามสิบสี่ ปีครับ เคลื่อนโอ่งที่วางอยู่บนสามล้อไปตามแหล่งชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายชวันบอกว่าตัวเองเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อหลังจากเลิกงานเนี่ยนะครับ
ก็คิดจะหารายได้เสริมแต่ไม่อยากจะไปขายสินค้าที่มันซ้ำซากกับคนอื่น
นี่เลยเลยมีไอเดียคิดค้นรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับ
ตัดสินใจขายไก่ทอดตอนแรกเนี่ยไม่อยากให้มันมันไก่ทอดมันน้ำมันมันเยอะ
ใช่ เดี๋ยวลูกค้าที่ทานไปจะอ้วน

ใช่ค่ะเป็นไก่แบบหมูอบไก่อบแบบที่มันแห้งแต่ยังมีความนุ่มอยู่